ในช่วงนี้มีข่าวและมีคดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับสัตว์มาเป็นระยะ
ทำให้วันนี้ค่ะขีดเส้นใต้เมืองไทย
เราจะมาขีดเส้นใต้นะคะเกี่ยวกับปัญหาการใช้พระราชบัญญัติ
ป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพของสัตว์นะคะ
ไปติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจาย
ค่ะ สวัสดีครับ แฟนๆขีดเส้นใต้ ถามกันมาเยอะเลยครับ
เรื่องพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์
เพราะว่ายังมีความไม่ชัดเจน เพราะว่าในสังคมไทยนั้นเนี่ย
เป็นสังคมที่ไม่เหมือนในต่างประเทศที่เราไป ไปลอกกฎหมายเข้ามา
อย่างที่บอกครับต่างประเทศเนี่ย สุนัขจรจัดหรือหมาจรจัด
มีน้อยมาก แต่บ้านเราเนี่ยเอาเฉพาะในกรุงเทพนะฮะ
เขาบอกประเมินแล้วว่ามีหมาจรจัดอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ตัว
นี่ตัวเลขประมาณนะฮะ แล้วประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ตัวเนี่ย
เป็นหมาจรจัดอยู่ในชุมชน ฉะนั้นเราจะทำอะไรกับ หมาเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน
อย่างไรที่เรียกว่าป้องกันตัวเอง
อย่างไรที่เรียกว่าทารุณกรรมสัตว์

อย่างที่ตั้งแต่ ต้นปีมานี้เจอเข้าไปแล้วห้าคดี

ถึงแม้จะมีกฎหมายฉบับนี้ออกมา

การฆ่าสัตว์แบบไหนบ้างที่ไม่ผิดกฎหมาย
ฆ่าสัตว์แบบไหนบ้างที่ไม่ผิดกฎหมาย
อ้าวใช่ท่านจะได้เห็นกราฟิกบนจอนะครับ
การฆ่าสัตว์เพื่อใช้เป็นอาหาร
ทั้งนี้เฉพาะสัตว์เลี้ยงที่ใช้เป็นอาหารอันนี้ไม่ผิด ข้อสองที่ไม่ผิดก็
การฆ่าสัตว์ตามกฎหมายควบคุมการฆ่าสัตว์
การฆ่าสัตว์เพื่อควบคุมโรคระบาด
การฆ่าสัตว์ที่สัตวแพทย์เห็นว่าเป็นสัตว์ป่วย
การฆ่าสัตว์ตามพิธีกรรม นี่พิธีกรรมทางศาสนา
การฆ่าสัตว์เพื่อป้องกันอันตรายแก่ชีวิต
การกระทำใดๆต่อร่างกายสัตว์เข้าลักษณะของการประกอบวิชาชีพ
การสัตวแพทย์นี่หมายถึงว่านักเรียนที่เขาเรียนเรื่องสัตวแพทย์เนี่ย

ข้อ แปด การตัดหู หาง ขน เขา หรืองาโดยมีเหตุอันสมควร
และไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์อันนี้ก็ไม่ผิด
ข้อเก้า การจัดให้มีการต่อสู้ของสัตว์ตามประเพณี
อันนี้ก็ไม่ผิดไม่ถือเป็นการทรมานสัตว
เช่น ทางใต้ที่เขา ชนวัวกันอย่างนี้ไม่ผิด
และข้อสิบ การกระทำอื่นใดที่มีกฎหมายกำหนด
ฉะนั้นนี่คือสิบข้อที่ทำได้
ไม่ถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์

ว่าพรบฉบับนี้เขามีชื่อเต็มอย่างนี้ครับ
มีชื่อว่าพรบป้องกันทารุณกรรมและ การจัดสวัสดิภาพสัตว์
ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใช้มาแล้ว สอง ปี
ถ้าฟังชื่อตามนี้ก็แปลว่ากฎหมายฉบับนี้มีสองท่อน
ตอนแรกคือป้องกันทารุณกรรมสัตว์
ท่อนที่สองเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์
แต่เนื่องจากว่าท่อนที่สองเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิภาพสัตว์เนี่ย
ยังไม่มีกฎหมายลูกออกมาชัดเจน
เป็นเรื่องของกรมประสุทธิ์ที่ต้องไปทำกฎหมายลูกออกมา
ฉะนั้นเมื่อไม่มีกฎหมายลูกออกมาชัดเจน
ท่อนที่สองเนี่ย ยังไม่ได้ใช้กันเป็นกิจจลักษณะ
ใช้ได้แต่ท่อนแรก คือการป้องกันทารุณกรรมสัตว์
ถามว่าตั้งแต่ประกาศใช้กฎหมายนี้มาแล้วเนี่ย
ใครโดนอะไรยังไงเข้าบ้างล่ะครับ

ปีห้าเก้าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ย
เจอเข้ามาแล้วห้าคดี
เดี๋ยวจะให้ดูในจอคดีที่หนึ่ง
คดีที่นายคำดีโคตรถา
ชาวหนองคาย ถูกสารพิพากษาจำคุกหนึ่งปี
ปรับ สองพัน หลังไปทำร้าย

วิธีการก็คือใช้มีดคว่างใส่ใบหน้า
เป็นแผลชะกันนี่คดีที่หนึ่ง

คดีที่สอง ยี่สิบเจ็ดมกรา
เป็นคดีที่ยนลดาจำปีศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี

สารเนี่ยพิพากษาจำคุกสี่เดือน
เธอโยนสุนัขพันชิวาว่า

ลนลงมากระแทกหลังคาบ้านเสียชีวิต

ทวีไกรคุบอดีตสสราชบุรี
ใช้อาวุธปืนยิงสุนัขเพศเมียจนตาย

อันนี้ก็เจอข้อหาทารุณกรรมสัตว์

พันตรวจตรีวัศวัฒน์สุขไทย
รองสารวัตรกองวิจัยของสตช.
ใช้ปืนยิงสุนัขตายที่แฟลตตำรวจลาดยาว
อันนี้ก็ถูกตั้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์

วันสงกรานเนี่ยสิบสามเมษา พ่อค้าขายข้าวมันไก่

อันนี้ก็เจอข้อหาเดียวกัน
ลายนี้อยู่ในขั้นตอนอายการอยู่
นี่ ปีเดียวเจอก็ไปห้าคดีแล้วนะครับ

ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงไหน

กฎหมายเนี่ยเขียนไว้กว้าง
ว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดกระทำทารุณกรรม
โดยไม่มีเหตุอันควร มีประโยคนี้ครับโดยไม่มีเหตุ
อันควร ฉะนั้นทิศทางของการต่อสู้คดีเนี่ย เขาก็ต้องสู้
ว่ามีเหตุอันควร ตั้งแต่อดีตสสราชบุรีคุณทวีไกรคุป
ไก่คุบ ก็บอกว่ามีเหตุอันควรเพราะว่าโมโหหมาจะเข้ามาทำร้าย
พันตำรวจตรีวัศวรรษนั่นก็บอกมีเหตุอันควร
เหตุอันควรเนี่ยอะไรมั่งล่ะครับกฎหมายไม่ได้บอกไว้
ไม่มีในกฎหมายลูก มีแต่กฎหมายตัวใหญ่นี่เขียนไว้แค่
นั้นเว้นแต่มีเหตุอันควร ฉะนั้นทุกคนก็ต่อสู้
แนวเดียวกันหมดคือมีเหตุอันควร มีเหตุอันควร ขึ้นอยู่
กับสารจะวินิจฉัยยังไง ทางที่ดีนะครับ กฎหมายลูกต้อง
รีบออกมาครับ ถ้าเราจะประกาศใช้อย่างนี้กฎหมายลูกจะรีบ
ออกมา และถ้าเราจะประกาศใช้อย่างนี้ เราต้องดำเนินการให้เคร่งครัด
สำหรับคนที่ เป็นเจ้าของหมาแล้วปล่อยหมาออกมาเพ่นพ่านจรจัด
เราต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับ เพื่อจะได้เหมือนในต่างประเทศเขา
ที่เราไปลอกเรียนกฎหมายเข้ามาในต่างประเทศเนี่ย
ใครเลี้ยงหมาแล้วปล่อยหมาเอามาเพ่นพ่านมีความผิดครับ
แล้วเขาเอาหมาไปขึ้นทะเบียนรู้เลยครับว่าไอ้หมาตัวที่มาเพ่นพ่าน
อยู่ในตลาดตามริมฟุตบาทเนี่ยหมาใคร
เขามีวิธีการที่จะทำให้รู้
ฉะนั้นสองส่วนประกอบกัน หมาถูกเลี้ยงไว้อย่างดี
ถ้าเพ่นพลาดออกมา เจ้าของหมาจะต้องรับผิดชอบ
ใครที่จะไปทารุณกรรมหมา ไปตีหมาก็น้อยครับ
เพราะเขาไม่มีหมาจรจัดเหมือนบ้านเรา
บ้านเราอย่างว่าในกรุงเทพเนี่ย แสนกว่าตัวนะครับ
ไม่ใช่แสนกว่าตัว กรุงเทพมีหมาแปดแสนฮะ
นี่คุณโลเจอร์ว่านะ มีเจ้าของอยู่หกแสน
เป็นหมาจรจัดแสนสองอยู่ในชุมชนเจ็ดแปดหมื่น
เอาถ้าสภาพเป็นอย่างนี้ แล้วเรามาใช้กฎหมายนี้
เรียนแบบต่างประเทศเขามันก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้อีกเยอะ
คนที่เขาป้องกันตัวเขาก็ต้องระวังตัว
ทีนี้จะป้องกันแค่ไหนล่ะครับ แค่ไหนล่ะเรียกที่ว่าป้องกันตัว
อันนี้ก็ไม่ได้บอกให้ชัดอีก
ท่อนที่สองของกฎหมายฉบับนี้เรื่องของการจัดสวัสดิภาพสัตว์
อันนี้หมายถึงว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนที่เลี้ยงสัตว์
เลี้ยงยังไงไม่ถือเป็นการทารุณกรรมสัตว์
ให้อาหารยังไงเลี้ยงแบบไหน
กฎหมายที่เกี่ยวกับท่อนนี้ก็ยังไม่มีรายละเอียด
กรมประสุทธิ์ยังไม่ทำอะไรมาเลยครับสองปี
เป็นหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ที่จะทำกฎหมายลูกประกอบกฎหมายแม่นี้ออกมาให้ได้
ฉะนั้นก็จะเกิดความสับสน
เราประเมินกันว่าถ้าเอาตามนี้เนี่ย ภายในอีกไม่นาน หมาจรจัดจะไม่มี
เพราะพอกฎหมายลูกออกมา กฎหมายประกอบออกมามีรายละเอียดออกมาเนี่ย
คนที่เลี้ยงหมาแล้วไปปล่อยทิ้งทิ้งคว่างมีความผิดครับ มีความผิด
โอกาสที่เราจะเห็นหมาอยู่กันเป็นฝูงตาม ท้องตลาดตามแฟลตตาม ที่สาธารณะตามริมฟุตบาท
มันจะน้อยลง นั่นแหละ เราถึงบอกว่า เวลาเราจะเอากฎหมายเข้ามาใช้
เราต้องดูสภาพ ของประเทศเราก่อนเราต้องดูสิ่งแวดล้อมต้องดูบริบทก่อน
ไม่งั้นเอากฎหมายมาใช้เหมือนเขา แต่ว่า องค์ประกอบต่างๆ ไม่เหมือนกัน
คนที่ปฏิบัติตามกฎหมายเขาก็เดือดร้อนสิครับ
และนี่นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ